ท่านผู้ชมครับคดีที่อุกอาจโหดเยี่ยมเหลือเกินนะฮะ
ฆาตกรรมอำพรางนะฮะทั้งข่มขืนฆ่าแล้วก็ชิงทรัพย์
เด็กผู้หญิงวัยสิบห้าปีเท่านั้นที่สงขลาน้องนิน่านะครับ
วันนี้ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาคนที่ก่อเหตุ
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ค่ะ
บังหมัดบังหมัดหรือว่านายประถมเอียดขาวอายุสี่สิบเก้าปี
นี่ตอนที่เอาตัวมาถึงนะครับตอนที่ลงมาจากรถเนี่ย
เพื่อไปทำแผนเนี่ย พ่อแม่ ญาติพี่น้องครอบครัวแฟนนุ่ม
ของน้องนิน่าที่เสียชีวิตเนี่ยมาถึงเนี่ยตะโกนด่าสาปแช่งกันนะฮะ

ประกาศเลยว่าล้านชีวิตจะดีวะ

ไม่กี่วันก็ออกมาแล้วมีปัญหาคนอื่นแบบเรา
มันทำไปเกินไปกว่าเหตุไหมพ่อมันทำขนาดนี้เลยอะ
เกินเหตุมาครับ
นี่ฮะตอนที่เจ้าหน้าที่คุมตัวผู้ต้องหามาถึง
คือชาวบ้านมากันเนี่ยโอ้โห

เพราะว่าคดีมันโหดเยี่ยมอุกอาจเหลือเกิน
ทีแรกคิดว่าเด็กผู้หญิงน้องนิน่า

ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำเสียชีวิต
ค่ะเพราะว่าสภาพศพอยู่ที่พงหญ้าข้างทาง
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ของน้องเองทับร่างเอาไว้อยู่
แต่ตำรวจบอกว่าพิรุธมันหลายอย่างมาก
เงินของน้องที่อยู่ติดตัวก็หายไป

แล้วลักษณะการถลายของรถมันก็ผิดจังหวะ
เดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ดูเรื่องการทำแผนวันนี้ก่อนนะครับ
นายประถมเอียดขาวอายุสี่สิบเก้าปีหรือว่าบังหมัดผู้ต้องหานะฮะ
เป็นชาวตะบนคลองทรายขาวอำเภอกงหราจังหวัดพัทธลุงเนี่ย

วันนี้ถูกนำตัวไปทำแผนนี่ครับท่านผู้ชมครับ
นายประถมก็เริ่มจากการอธิบายขั้นตอนการลงมือทำร้ายน้องนิน่านะฮะ
ตั้งแต่ช่วงที่ขับรถยนต์ของตัวเองเนี่ยเบียดจักรยานยนต์เขาจนตกข้างทางนะครับ
หลังจากนั้นก็ตามลงไปนะครับ
ตามลงไปทำร้ายด้วยการชกท้องน้องก่อนสามครั้ง
แล้วก็ข่มขืนน้องจนสำเร็จความไคร่
ภาพซ้ายมือจะคือภาพเหตุการณ์จริงนะครับ
ในที่เกิดเหตุที่ไปเจอศพน้องนิน่า
ขวามือนี่คือตัวผู้ต้องหาที่ไปทำแผนนะฮะ

นายปฐมเนี่ยบอกว่าไปเอาเหล็กเปลี่ยนล้อ
ที่ใช้ขันขันเวลาเปลี่ยนล้อนะ
ที่อยู่ในรถตัวเองเนี่ยเอามาทุบตีเขา
โดยทุบเข้าที่ใบหน้าเขาห้าหกครั้งจนเขาเสียชีวิต
หลังจากนั้นก็เอากระเป๋าสตางค์เขาไป
ซึ่งข้างในเนี่ยมีเงินสดอยู่ หนึ่งพันสามร้อย บาท ค่ะ
ออกมาเพื่อเอามาเช็ดพวกคราบอสุจิของตัวเอง
แล้วก็เอาจักรยานยนต์ของน้องนิน่านี่แหละมาทับศพน้องเอาไว้
ตอนนั้นน้องเสียชีวิตแล้วเพื่ออำพลางคดีจัดฉากว่าเป็นอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์ล้มแล้วคนขี่เสียชีวิตแล้วตัวเองก็หลบหนีไป

พฤติการการก่อเหตุของคนร้ายแล้วไม่รู้จะอธิบายจะใช้คำพูดยังไงดีนะคะ

วันนี้คนก็คุยกันเยอะท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน
นะฮะเดี๋ยวดูนะฮะช่วงทำแผนนะฮะ
นี่ฮะ แล้วก็ไปเอากระเป๋าเขาด้วย
กระเป๋าสตางค์เนี่ยข้างในมีเงินอยู่ หนึ่งพันสามร้อย บาท
วันนี้คนก็คุยกันเยอะบอกว่าโอ้โหอย่างผู้ต้องหาคนนี้
นายปฐมเนี่ยหรือว่าบังหมัดเนี่ยเคยต้องคดีกระทำอนาจารย์เข้ามาแล้วนะฮะ ค่ะ
ล่วงละเมิดทำอนาจารย์เนี่ยพ้นโทษมาแล้วนี่มาก่อเหตุเนี่ย
คราวนี้ถึงขั้น ข่มขืนฆ่าแล้วก็เอาทรัพย์สินเข้าไปแล้วจัดฉากอำพลางคดี
ทุกผู้ชมครับ พอทำแผนเสร็จเนี่ย
นายปฐมก็บอกว่าหนีไปทางไหนแบบไหนอะไรยังไงนะฮะ
ก็ไปขึ้นรถตัวเองนั่นแหละขับรถหลบหนีไปนะครับเอาทรัพย์สินเข้าไปด้วย
คือระหว่างที่เจ้าหน้าที่คุมตัวทำแผนอยู่เนี่ยนะครับ
สีหน้าเนี่ยของนายปฐมก็ดูเรียบเฉยนะ
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ยังได้ถามนายประถมนะ ถามว่าเออรู้สึกผิดบ้างไหมนะ
คือจังหวะนั้นเนี่ยนี่ฮะนายปฐมคนนี้หรือว่าบังหมัดเนี่ย
พยักหน้า พยักหน้าสั้นบอกครับ ค่ะ อืม ช่วงทำแผนนี่ก็โอ้โหนะ เนี่ยค่ะ
ก็พยายามจะถามว่าสำนึกไหมกับสิ่งที่ทำลงไปเนี่ย
คุณผู้ชมคะคดี ทุกผู้ชมครับเรื่องของนายประถมเอียดขาว
หรือว่าบังหมัดวัยสี่สิบเก้าปีที่ก่อเหตุข่มขืนแล้วก็ฆ่า
แล้วก็ชิงทรัพย์น้องนิน่าเด็กสาววัยสิบห้าปีที่สงขลาเนี่ย
ถือว่าอุกอาจแล้วก็โหดเยี่ยมมากใช่ค่ะคนพูดถึงกันเยอะมากนะฮะ
โดยเฉพาะคำถามที่ว่าเมื่อไหร่โทษของการข่มขืนเนี่ย
มันจะแรงแรงแบบสุดจนทำให้คนหวาดกลัวไม่กล้าลงมือแบบนี้
ค่ะนี่ค่ะแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับคดีทางเพศ
ใช่ คือผู้ต้องหาที่ก่อคดีทางเพศเนี่ย
พอติดคุกไปแล้วแล้วก็ออกมาจากคุกเนี่ยนะคะ
ส่วนใหญ่มักจะมีการก่อเหตุซ้ำแล้วการก่อเหตุซ้ำในลักษณะแบบนี้
มันเกิดขึ้นหลายคดีในคดีของน้องนิน่าก็เช่นเดียวกัน
เพราะผู้ต้องหาเคยโดนคดีมาแล้วเป็นคดีในเรื่องของการอนาจารย์
แล้วก็มาโดนคดีนี้อีกนี่ก่อเหตุถึงขั้นฆ่าเขาตายเลย
คือมันมันนำมาซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างอะนะ
เพราะว่าไม่ได้เกรงกลัวเรื่องของการข่มขืนเลยนะฮะ

ท่านผู้ชมครับนี่คือภาพที่วันนี้
ตำรวจเนี่ยคุมตัวบังหมัดไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะ
วันนี้เนี่ยโอ้โหญาติพี่น้องชาวบ้านเนี่ย
มากันสามสี่ร้อยคนอะนะ รถนี่ติดยาวเป็นกิโลอะครับ
ในจุดเกิดเหตุที่ไปเจอศพของน้องนิน่าอยู่กับรถจักรยานยนต์นะครับ
สุดท้ายพบว่าคือการข่มขืนชิงทรัพย์นะ
ทำร้ายเขาจนเสียชีวิตแล้วก็จัดฉากอำพลางคดี
นี่ฟังนะฮะคุณพ่อนะญาติพี่น้องที่มารอดูหน้าผู้ต้องหาเนี่ย

อะไรครับ พ่ออะไรไม่อยากบอกคนร้ายนะ กระชายครับมีเมียบอกว่าให้มันตายตายไปเลยถึงให้ติดล้างให้แน่นอนนี่
พวกเราอยากให้ทำร้าย
ให้มันมากราบพอไปเลยให้มันมากราบพอไปเลย

มากราบก่อนครับ

คิดดูห่างจากนี่นากี่ปี
พวกเราไม่ยอมชาวบางกะไม่ยอมค่ะ น้องกูมีอนาคตมันมีเรียนต่อแล้วนี่ มันเริ่มต้นไหมมันมันเกเรก็จริงเนี่ยมันบอกมันจะเริ่ม
นี่ฮะ ทุกคนเรียกร้องบอก ให้ประหารไปเลย

หรือไม่ก็แบบคือตายในคุกไปเลย

เพราะเคยก่อคดีลักษณะแบบนี้มาแล้วนะครับ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่คุมตัวบังหมัดเนี่ย

ช่วงของการทำแผนก็ทำแผนตั้งแต่ขับรถ
เบียดเขาจนรถเนี่ยตกถนน
จักรยานยนต์ตกถนนแล้วก็ลงไป
ชกเขาทำร้ายเขาข่มขืนนะ

ก่อนจะเอากระเป๋าสตางค์ที่มีเงินอยู่พันสามร้อยบาท
แล้วก็หลบหนีไปแล้วก็ทิ้งศพจัดฉากเอาไว้
ขับขับขับเอาเร็วแล้วไงต่อ
พอแล้วพอนี้พอแล้วนะไม่แล้ว เช็ดน้ำทำท่าเช็ดน้ำ ทำท่าเช็ดน้ำ แล้วก็

เร็ว เอาตียังไง

เอา เอาตียังไงตียังไงทำท่า ฝั่งไหนอะ ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
อะอะถ่ายถ่ายร้อยเวรถ่ายตียังไง ตียังไงขาไว้แป๊บนึงเร็ว ขาไว้ขาไว้ ตีกี่ที
ข่าวครับที่ว่าถอยอีกนิดนึงจะได้เห็นมุมกว้างครับ
มันไม่ได้ไม่ได้มุมหรอกถ่ายแบบนั้น ตีตีตีตีกี่ที
เอาศพไปใส่ใต้ท้องรถเอาไป เอาไป

รถรถครับเบาๆ ไม่เราเราต้องนอนนอนคว่ำหน้าไว้นอนตะแคงหน้า ตะแคงมาทางนี้เออนอนหงายนอนหงายตะแคง
อ่าทำท่าพอไม่ต้องทับตำรวจตายทำท่า
กระเป๋านะเอาดึง เอาทำท่าดึงกระเป๋า เอาถ่ายภาพ ถ่ายภาพดึงกระเป๋า พี่โจ้ เดี๋ยวเขาจะกลับแล้วยาวเลยนะ
กล้องนี่เราดูกล้องนี่กล้องตำรวจนี่ดูกล้องเอา
ใกล้ไปไหมอะเออ แล้วก็เอากระเป๋ามาคล้องคล้องตัวดิเอากระเป๋ามาคล้องตัวเองเลย แล้วก็ชี้ว่าหนีไปทาง
แค่นั้นจบเลยอันนี้ไปทางไหนอันนี้ไปทางนี้ใช่ไหม
อ่าพีชจนตามอวกนี้
มีเงินอยู่พันสามร้อยบาทแล้วก็ขึ้นรถตัวเองขับหลบหนีไปนะครับ
ช่วงที่เจ้าหน้าที่คุมตัวนายประถมเนี่ยเดินไปต่อเนี่ยนะฮะ
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราที่ไปติดตามคดีนี้อยู่
ได้ถามนายปฐมนะ สีหน้าก็นิ่งเฉยอย่างเงี้ยนะฮะ
เรียบเฉยแบบนี้คุณนฤทธิเนี่ยถามบอกรู้สึกผิดบ้างไหมเนี่ย

จังหวะนี้ พี่ พี่สำนึกผิดไหมฮะหรือว่า สำนึกผิดนะ พี่อยากขอโทษอะไรไหมครับ จุดสอง
อะ นี่คืออะไรอะ ฮะ คนจะเฮยาก ถอยถอยถอย
ไปต่อเราไปต่อ พี่เราทำเกินกว่าเหตุไหมอะน้องเขายังเด็กอยู่พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ มีมีอะไรอยากขอโทษไหม

ทุกผู้ชมครับเนี่ยจังหวะนี้จะต้องมาทำแผน
จังหวะที่คนร้ายเนี่ยขึ้นรถขับหลบหนีไปเนี่ย
ของนายปฐมเนี่ยนะฮะพอมองไปอีกฝั่งนึงเนี่ย
เห็นชาวโบ้งชาวบ้านญาติพี่น้องเขาเต็มไปหมดเลยอะ
ใช่ค่ะภาพฝั่งขวาก็คือทางคนในครอบครัวและญาติพี่น้อง

เขามาดูหน้าของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมค่ะ
เขาพยายามจะเข้าไปประชิดตัวผู้ต้องหาคนนี้นะคะ

มันก็จะเป็นลักษณะของการทำร้ายร่างกาย

เหมือนตาแบบเริ่มเริ่มหวาดกลัวขึ้นมาเล็กนะฮะ

ตำรวจก็ต้องรีบนำตัวนายปฐมขึ้นรถไปค่ะ

ทำกับ ลูกสาวเขาทำกับลูกหลานเขาไว้เนี่ย
อีกฝั่งหนึ่งเขามารอเห็นไหมดูนี่

เดี๋ยวดูหน่อยนะฮะดูให้ถึงตรงจุดที่ทำแผนขึ้นรถ
เพื่อจะขับหลบหนีไปด้วยตรงนั้นนะครับ
มันจะมีภาพตอนที่ พานายปฐมขึ้นรถเพื่อทำแผนนะครับ
ทำแผนตอนขับรถหลบหนีหลังจากที่ลงมือก่อเหตุ
กับน้องนิน่าไว้แล้วเมื่อสักครู่นี้

ตอนที่ขึ้นรถไปนะครับนำตัวผู้ต้องหาขึ้นรถไป
มองหน้าแบบแววตาแบบเลิกลักเลิกลัก
แล้วก็ย้อนเดินกลับไปเพื่อจะขึ้นรถ
รถเก๋งคันสีบรอนนะฮะสีเทาบรอนนั่นนะฮะ
ที่เขาใช้ก่อเหตุนะครับ
ไปฟังคุณพ่อเลยแล้วกันนะครับคุณพ่อของน้องว่ายังไงนะครับ
ไปไปฟังเลยนะฮะ
ไม่คิดมั้งว่ายังลูกเองได้แบบนี้กับทำคนอื่นแบบง่ายๆแบบนี้ แกที่ว่าตัดสินไม่กี่บาทกับล้านเหมือนกันครับคือให้หยุดไปเรื่อย
คุณพ่อของน้องนิน่าวันนี้มาดูการทำแผนด้วยนะครับ
บอกว่าตั้งใจมาดูหน้าคนร้ายที่ฆ่าลูกของพ่อให้ชัด
แต่ก็เห็นไม่ชัดเท่าไหร่เพราะว่าคือคนก็เยอะนะ

เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้ว่าเป็นห่วงอะไรผู้ต้องหาหรอก

เพียงแต่ว่าถ้าญาติพี่น้องหรือว่าชาวบ้านมาดูแล้ว
อดกลั้นอดใจไม่ไหวถึงตัวขึ้นมาทำร้ายอะไรกันขึ้นมาเนี่ย
มันก็จะเกิดคดีกับตัวเองเปล่านะฮะ
ส่วนคุณแม่ของน้องเนี่ยมาดูการทำแผนนะครับ
แต่พ่อบอกว่าแม่น้องนิน่าไม่ได้ลงมาจากรถนะครับ
เพราะว่าเดินไม่ไหว ค่ะ ไม่ไหวไม่มีแรงเหนื่อยนะฮะ
ข้าวไม่ได้กินเลยฮะโศกเศร้าเสียใจนอนไม่หลับนะ
ยืนยันว่ายังไงเนี่ยไม่ให้อภัยคนร้ายอย่างเด็ดขาด
ขอให้ถึงขั้นแบบประหารชีวิตไปเลยนะฮะที่คุณพ่อบอกนะครับ
ก็มีแฟนนุ่ม ของน้องนิน่าด้วยนะฮะ
แฟนนุ่มวัยสิบหกปีนะครับที่มาดูหน้าผู้ต้องหาด้วยนะครับ
คือแฟนของน้องนิน่าเนี่ยบอกว่าก็ยังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่
คืนวันนั้นนะฮะวันเกิดเหตุเนี่ยคือคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา
ไม่คิดว่าแฟนสาวเนี่ยจะขี่รถออกจากบ้านไปนะครับ
ตอนที่มาเจอกันในตอนเย็นเย็นนะครับแล้วก็ต้องมาเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะครับ
ตอนนี้ยังโกรธแค้นคนร้ายมากที่มาทำขนาดนี้นะฮะ
แล้วก็มีคุณลุงด้วยนะครับ ที่มาญาติมากันเยอะ
ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูภาพตอนที่ เขาลุมฮือเข้าไปกันหน่อยแล้วกันนะครับ
สำหรับญาติพี่น้องสำหรับ ชาวโบ้งชาวบ้านที่มาดูการทำแผนในวันนี้นะครับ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
นี่ฮะ ตำรวจก็ต้องพยายามกันกันไว้ด้วยนะฮะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจำภาพนี้เอาไว้นะคะผู้ชายใส่เสื้อกล้ามสีดำ
พยายามจะเข้าไปรุมประชาธรรมผู้ต้องหาเนี่ย
เป็นญาติของน้องนิน่าทีมข่าวของเราไปคุยมา

คนร้ายนี่โหดเยี่ยมเหลือเกินไปทำกับเขานะฮะ
ตำรวจก็ต้องรีบเอาตัวขึ้นรถตู้แล้วก็ออกจากที่ทำแผนไปนะครับ

คุณลุงวันนี้ก็มาด้วย นะลุงของน้องนิน่านะครับบอกตั้งใจมาดูหน้าผู้ต้องหาเลย ใช่ค่ะ
ใจจริงเนี่ยอยากจะเข้าไปต่อยสักทีนึง
แต่ตำรวจเนี่ยล้อมเอาไว้กันเอาไว้ก็เลยเข้าไปถึงตัวคนก่อเหตุไม่ได้
เด็กมันเด็กมันกว่าจะใหญ่ขึ้นมากว่าจะมี แล้วไม่ใช่ลูกหมูลูกหมาที่ที่เจ้าข้าเล่นกันแบบนี้ นี่ก็คืออารมณ์ความรู้สึกของคนในครอบครัวญาติพี่น้องคนใกล้ชิดของน้องนิน่านะคะ ครับ
เด็กสาววัยสิบห้าปีเท่านั้นค่ะกำลังจะจบชั้นมสามกำลังจะมีอนาคต
แต่กลับถูกบังหมัดคนร้ายคนนี้ข่มขืนและฆ่าชิงทรัพย์ไปนะคะ
โอ้โหทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปติดตามการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เราส่งคุณนฤทธิบุญนิ่มไป และจากภาพเมื่อสักครู่นี้ที่คนในครอบครัวญาติพี่น้องของน้องนิน่าผู้เสียชีวิตเนี่ย ครับ
พยายามจะเข้าไปให้ใกล้ตัวผู้ต้องหาให้มากที่สุดคือทนไม่ไหวกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงจริงเนี่ยค่ะ
ผู้ชายคนนี้ที่ใส่เสื้อกล้ามสีดำคนนี้นะคะ นายกิติการสุวรรณโนหรือเก่งอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
เป็นน้าชายของน้องนิน่าค่ะ
คือเลี้ยงน้องนิน่ามาตั้งแต่เล็กอะค่ะ

ตอนไปทำแผนเนี่ยนะตั้งใจจะไปดูหน้า
คนที่ฆ่าหลานสาวของตัวเอง

ถ้ามีคนมาข่มขืนแล้วฆ่าลูกสาวตัวเองเนี่ย
จะรู้สึกยังไง ตั้งใจไปเล่หน้าครับถึงกับ คือถ้าถ้าท่านก็เอาแล้วครับ ตั้งใจเลย คือคือตั้งใจ
เจ็บตึงนี่มาโทษกับร้านเอง ถึงมันยิงทำให้เจ็บไปอีกกับ
อยากจะมองหน้าชัดจริงอะ

เจ้าหน้าที่ ใช่

ด้วยสภาวะอะไรต่าง

อีกคนนึงค่ะที่ทีมข่าวของเราไปคุยด้วยก็คือคนที่ถอดเสื้อ นี่นะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพอีกสักทีหนึ่งคนที่ถอดเสื้อแล้วก็พยายามจะเข้าไปให้ใกล้กับผู้ต้องหาให้ได้มากที่สุดนะคะ
อันนี้คุณพี่ที่ใส่เสื้อกล้ามเป็นน้าแล้วก็จะมีอีกคนนึงที่ถอดเสื้อนี่ค่ะ
คือทีมข่าวก็ไปคุยด้วยเขาบอกว่ามันไม่ไหวจริงอะค่ะไม่ไหวจริง
ภาพตอนที่เห็นน้องเสียชีวิตเนี่ยนะคือเก็บภาพนั้นไปนอนคิดทุกคืน
วันนี้เลยตั้งใจจะไปถามด้วยตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงมาก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมกับเด็กผู้หญิงตัวเล็กคนนี้นะคะ
พูดไม่ออกแล้วมันตันจะโพสต์เสียใจอะไร ไม่ออกโพสต์ไม่ได้ครับโพสต์ไม่ได้เลย
จนจะเก็บวันนี้พี่คืออยากมาลงวันนี้มากเลย
ก็ที่ที่เข้าไปที่เห็นตามตามภาพมึงทำเขาทำไม
ถ้าเกิดมึงต้องการเงินต้องการทรัพย์สินมึงก็เอาไปสิมึงมาฆ่าเขาทำไม
จุดที่ทำให้ผมปรี๊ดแตกก็คือตอนที่เขาชูเสื้อ ที่ทำทำแผนชูเสื้อชูกระเป๋าที่ว่าอยู่ด้านล่างนะด้านล่าง
มันมีรอยยิ้มมามันมีรอยยิ้มแบบกูกูไม่รู้สึกอะไร

ปลีเข้าไปเลยครับอยากให้มันเจ็บสักนิดนึงอะว่าเออเนี่ย
ที่มึงทุบหน้าน้องกูมึงทำอะไรเนี่ย
มึงมึงรู้สึกเจ็บยังไงแค่โดนหมัดเล็ก
มึงคงไม่สาอะไรหรอกมั้ง นี่ค่ะคุณผู้ชมคะในจุดที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
แล้วก็มีลักษณะของรถจักรยานยนต์ทับอยู่
เพราะว่าคนร้ายตั้งใจจะอำพรางให้ดูเป็นอุบัติเหตุ
คือคนในพื้นที่เขาบอกว่าจุดตรงนี้พื้นที่แถวนี้
กลางคืนมันเปลี่ยวมากนะคะแสงสว่างก็ไม่ค่อยมี
แล้วรถน้อยด้วยไม่ค่อยมีรถวิ่งอะค่ะ
นางสาวธิราพรพรมรักอายุยี่สิบเอ็ดปี

เธอบอกว่าเธอเคยถูกคนร้ายพยายามจะชิงทรัพย์เธอ
แล้วก็คนร้ายเนี่ยมีอาวุธพยายามจะนำตัวเธอไปข่มขืนด้วยนะ

เธอก็เลยเล่าให้ฟังว่าจุดที่น้องนิน่า
มันเป็นถนนใหญ่ก็จริงนะแต่มันมืดมากค่ะ
ตอนกลางคืนเนี่ยไฟแทบจะไม่มีส่องสว่างเลย
แล้วรถวิ่งน้อยมากเธอก็เลยเล่าให้ฟังว่า
ยังเคราะห์ดีที่รอดมาได้เหมือนได้เกิดใหม่เหมือนได้มีชีวิตใหม่
แต่พื้นที่ตรงนี้จุดที่เกิดเหตุตรงนี้

ต้องระมัดระวังตัวให้มากยิ่งขึ้นค่ะ บางคนเขาก็กลับดึกเขาก็เลี่ยงไม่ได้หรอกว่า
ทำงานบางทีแบบเขาเข้ากะค่ะแบบ มันก็สอนให้เราระมัดระวังตัวมากขึ้นค่ะแล้วก็แต่มันก็เป็นอุทาหรณ์ใหญ่นะคะสำหรับคนที่แบบขับรถไปไหนมาไหนคนเดียวหรือว่าเลิกงานอะไรประมาณนี้ค่ะก็แบบ ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเถอะค่ะแสงไฟไม่มีแบบไฟจราไฟจราจรแบบกลางคืนไม่มีค่ะมันจะมีแบบเหมือนแค่ไฟหน้าปั๊มค่ะแบบปั๊มน้ำมันที่แบบส่องออกมาเลยใช่ค่ะ
ซึ่งแบบระยะเวลาระยะทางตรงนั้นมันก็ทิ้งตัวเยอะเหมือนกัน
ก็ต้องฝากหน่วยงานในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ
ดำเนินการดูให้หน่อยไม่อยากจะให้เป็นจุดเปลี่ยว
จุดที่เป็นอันตรายอะค่ะ ครับนี่คือการทำแผนในวันนี้นะครับ
ผู้ชมครับแต่ถ้าย้อนไปดูนะฮะการสืบสวนจนสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้
ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะฮะตำรวจเนี่ยใช้เวลาในการสืบสวน
จนจับกลุ่มคนร้ายในคดีนี้ได้เนี่ยใช้เวลา วันเดียวก็ว่าได้นะฮะถ้า
คิดเป็นชั่วโมงหนึ่งยี่สิบหกชั่วโมงนะฮะก็คือวันหนึ่งนะครับ
เบาะแสสำคัญนะครับทุกผู้ชมครับก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด
ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะฮะที่ริมถนนสายเอเชีย
ตะมนต์ท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาอยู่ก่อนจุดเกิดเหตุ
สักสามกิโลเมตรท่านผู้ชมดูภาพนี้นะฮะ
นี่คือบังหมัดนะครับ หรือว่านายปฐมผู้ก่อเหตุเนี่ย
ขับรถเข้ามามาเติมน้ำมันนะครับอ่าซึ่งที่มาเติมน้ำมันตรงนี้เนี่ย
กไก่งองูแปดห้าหกประจวบคิริขันธ์มาจอดเติมน้ำมันตอนเที่ยงคืนยี่สิบสองนาที
ของคืนวันศุกร์มันก็เข้าสู่วันเสาร์แล้วล่ะนะ
วันเสาร์ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ ใส่เสื้อสีเขียวนะฮะรองเท้าเขียวลงจากรถมานะครับ
ก็จะเป็นช่วงหนึ่งที่เจ้าหน้าที่เห็นจากภาพเนี่ยนี่เห็นไหมฮะ
เหมือนกับเขาชำเลืองไปมองอะไรบางอย่างคาดว่าไปมองน้องนิน่าที่ขี่จักรยานยนต์มาเติมน้ำมัน
เพราะตอนนั้นน้องขี่รถออกมาจากบ้านแฟนนะฮะเนื่องจากจะต้องกลับบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ
คาดว่าบังหมัดเนี่ยคงเห็นน้องนิน่าแล้วนะแล้วน่าจะตั้งใจที่จะขับรถตามไปเพื่อไปก่อเหตุนะฮะ
ขับรถตามไปก็คือไปดักรอนะฮะไปดักรอแล้วก็ไปเจอเขาก็ไล่ตามเขาแล้วก็เบียดเขาจนตกข้างทาง
เดี๋ยวท่านผู้ชม ดูอีกคลิปหนึ่งนะฮะเป็นคลิปที่น้องนิน่าเนี่ยขี่จักรยานยนต์เข้ามาเติมน้ำมัน
ตรงนี้นะฮะ ยังใส่เสื้อฮูตอยู่นะครับ แล้วก็ล้วงเงินในกระเป๋าสตางค์เพื่อจ่ายค่าน้ำมัน
เสร็จแล้วก็ ขี่จักรยานยนต์ออกจากปั๊มไป นี่นะครับท่านผู้ชมครับ คือจากคลิปที่เราเห็นเนี่ย
นี่เป็นหลักฐานที่ตำรวจก็ใช้ในการติดตามตัวคนร้ายเหมือนกันนะฮะเห็นไหมฮะ
บังหมัดจอดตรงนี้น้องมาเติมจากเติมน้ำมันอีกจุดหนึ่งนะครับอยู่ในปั๊มเดียวกันนะครับ
หลักฐานชัดเจนในการตามตัวผู้ก่อเหตุอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะทุกผู้ชมครับ
แต่น้องเนี่ยกำลังเติมอยู่นะคาดว่าจะไปดักรออยู่นะฮะ
รองเท้าคู่นี้นะฮะอ่าเดี๋ยวย้อนไปดูภาพตอนที่บังหมัด
ขับรถมาถึงปั๊มหน่อย ภาพในกล้องวงจรปิดที่ปั๊มน้ำมัน อ่าตรงนี้นะครับ
แล้วดูนะฮะเห็นไหมรองเท้าคู่เนี้ย
คือทีแรกตำรวจทีแรกเนี่ยเขาหาเบาะแสก่อนว่าเอ๊ะน้องนิน่า
ก่อนจะไปเสียชีวิตตรงถนนตรงจุดนั้นเนี่ย
ห่างจากปั๊มเนี่ยเลยไปข้างหน้าสักสามกิโลเมตรเนี่ย
น้องไปไหนมาบ้าง ใช่ค่ะแต่ว่าที่จุดที่พบศพน้องเนี่ย
มีรองเท้าแตะคู่นี้ทิ้งเอาไว้อยู่ค่ะ คือแน่นอนว่ามีคลิปที่น้องเขาเหมือนกับส่งให้เพื่อนว่าเขาก็ร้องไห้ไปด้วย
ใช่ไหมตอนออกมาจากบ้านแฟนแฟนไม่ยอมมาส่งเนี่ย
อ่าไล่มาอ้าวเห็นภาพในกล้องวงจรปิดน้องมาเติมน้ำมันนี่ เอาไปที่เกิดเหตุมีรองเท้าคู่นี้
แล้วเขามาดูในปั๊มเนี่ยช่วงเวลาที่น้องมาเติมน้ำมันมีใครบ้าง ค่ะ
ผู้ชายคนนี้เฮ้ย มันรองเท้าคู่เดียวกัน ใช่ค่ะตำรวจไปย้อนดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ตั้งแต่ต้นทางที่น้องนิ น่าออกมาจาก บ้าน แล้วก็เนี่ยมาเจอตรงเนี้ย นี่ เห็น ไหมฮะแล้วที่สำคัญก็คือพอตำรวจ
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากปั๊มน้ำมันแห่งนี้ไปเนี่ย
ตำรวจเทียบเวลาเนี่ยถ้าน้องจะกลับบ้านนะ แล้วขี่จักรยานยนต์เนี่ย ค่ะ
น้ำมันเสร็จแล้วขี่จักรยานยนต์ไปเนี่ยภายในเวลาไม่เกินสิบนาทีจะต้องผ่านกล้องตัวนี้
แต่ไม่มีภาพน้องนิน่าเลย ไม่มีเลยนะฮะ แต่หลังจากนั้นเนี่ย
อีกสักประมาณยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงมีภาพรถยนต์คันนี้
รถที่บังหมัดขับมาเติมน้ำมันเนี่ยขับผ่าน แต่ไม่มีจักรยานยนต์น้องนิน่าผ่านเลย ค่ะ
นั่นแสดงว่ารถคันนี้ จะต้องไปก่อเหตุอะไรยังไงมาแน่กับน้องนิน่า
ในช่วงระหว่างทางตั้งแต่ปั๊มน้ำมันก่อนไปถึงกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่ง
ซึ่งความจริงแล้วถ้าน้องนิน่าขี่จักรยานยนต์กลับบ้านเนี่ยเขาต้องผ่าน
แต่กลับมีรถของนายคนนี้ ขับผ่านอยู่คนเดียว แล้วเวลาก็ช้าด้วย
ไม่ใช่ว่าโอ้โหจะต้องไปในเวลาที่ควรจะต้องผ่านหลังจากออกจากปั๊มน้ำมันไป
นี่แหละครับทุกผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ก็เลยไล่สืบสวนนะครับ
อ่าจนไปดูป้ายทะเบียนรถนะฮะแล้วก็รู้ว่าผู้ที่ขับรถครอบครองรถ
ผู้ต้องสงสัยเนี่ยอยู่ที่บ้านที่พัทธลุงนะก็ไปคุมตัวมา
นำตัวมาสอบปากคำพบพิรุธหลายอย่างโดยเฉพาะตามร่างกายของบังหมัด
มีรอยขวนอยู่ที่ตาด้านซ้ายมีรอยขวนที่คอที่หน้า
นี่ฮะที่ขาสองข้างด้วย มีรอยจิกของเล็บที่หลังด้วย
เค้นไปเค้นมา
ก็สารภาพว่าพอเห็นเขาแล้วที่ปั๊มน้ำมัน ก็เลยคิดในใจเลยว่า
เดี๋ยวขับรถไปรอแล้วก็รอก่อเหตุพอน้องเขาขี่รถผ่านก็ไปขับ
เขาเบียดตกถนน แล้วก็ไปทำร้ายข่มขืนฆ่าเขา ใช่ค่ะ
แล้วก็ชิงทรัพย์เข้าไปแล้วก็เอารถจักรยานยนต์เข้ามาทับอำพรางว่าเป็นอุบัติเหตุ
ทำให้เขาเสียชีวิต ใช่ค่ะคือตัวบังหมัดเนี่ย
พอถูกตำรวจไปรวบตัวตั้งแต่ต้นน่ะนะคะ ก็บอกกับตำรวจในลักษณะที่ว่าก็เห็นน้องนิ ครับ
ในปั๊มน้ำมันนี่แหละแล้วก็เห็นว่าน้องขี่รถจักรยานยนต์มาคนเดียว
ครับแล้วเหมือนกับน้องหน้าตาเหมือนกับร้องไห้เหมือนกับคุยโทรศัพท์
กับเพื่อนลักษณะประมาณเนี้ยแล้วก็ตั้งใจจะไปข่มขืน โอ้โห
คือตั้งใจจะข่มขืนนี่นี่คือคำรับสารภาพของบังหมัดนะ
เดี๋ยวมาดูเมื่อไหร่จะประหารแบบสักทีคนก่อเหตุอย่างนี้เนี่ยฮะ
ทีนี้ค่ะตำรวจสรุปคดีนี้ในลักษณะแบบนี้นะคะ
คือที่สำนักงานตำรวจภูทรภาคเก้าพลตำรวจโทรณสินผู้สาระ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าพร้อมทีมตำรวจชุดสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดสงขลาแถลงข่าวนะคะ
การจับกลุ่มตัวบังหมัดเนี่ยค่ะนายประถมเอียดขาวอายุสี่สิบเก้าปี
ผู้ต้องหาคดีข่มขืนแล้วฆ่าและชิงทรัพย์น้องนิน่า
เพราะว่าศพของน้องถูกพบเป็นศพอยู่ที่ร่องกลางถนนในสงขลา
พื้นที่จังหวัดสงขลานะคะตำรวจบอกแบบนี้ค่ะ
ทะเบียนกไก่งองูแปดห้าหกประจวบคิริขันธ์
ก็คือรถคันนี้ตามภาพในกล้องวงจรปิด
แล้วก็มีเงินสด หนึ่งพันสามร้อย บาท
เป็นเงินที่ได้มาจากการชิงทรัพย์น้องนิน่า
แล้วก็มีของกลางก็คือเหล็กขันล้อเปลี่ยนล้อรถ
อันนี้คือที่คนร้ายตีเข้าไปที่ศีรษะของน้อง
ยาวประมาณสิบนิ้วได้นะคะอันนี้คืออาวุธที่ใช้
นอกจากนี้ค่ะกางเกงขาสั้นสามส่วน
มีกระเป๋าด้านข้างสีครีมนะคะตัวหนึ่ง
กางเกงกีฬาสีน้ำเงินแถบขาวแดงหนึ่งตัว
เสื้อคลุมแขนยาวแบบมีฮูตคลุมศีรษะสีแดงหนึ่งตัว
เสื้อคลุมตัวนี้แหละคือเสื้อของน้องนิน่า
เพราะตำรวจบอกว่าไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ตั้งแต่น้องนิน่าขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้านแฟน
ขี่มาเรื่อยจนถึงปั๊มเนี่ยครับเสื้อยังอยู่
น้องยังใส่เสื้อตัวนี้อยู่แต่ศพที่พบเนี่ย
ไม่มีเสื้อและคลิปภาพนี้ที่น้องนิน่าบันทึกคลิปของตัวเอง
แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเหมือนกับน้อยใจแฟนนุ่มว่าไม่ยอมออกมาด้วยกัน
น้องก็ยังใส่เสื้อที่เป็นเสื้อแจ็คเก็ตมีหมวกคลุมแบบนี้อยู่
แต่ที่ศพไม่มีแต่กลายเป็นว่าเสื้อตัวนี้ไปอยู่กับบังหมัดคนร้ายนี่แหละ
ทีนี้คำรับสารภาพบังหมัดบอกว่าก็รับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
สาเหตุที่ลงมือก่อเหตุก็คืออยากจะข่มขืนน้องนิน่า
คือตั้งใจจะข่มขืนน้องนิน่าเห็นปุ๊บขับรถตามตั้งใจจะไปข่มขืน
ดูสิคะดูสิคะคือนายประถมบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
ได้เดินทางจากหาดใหญ่ แวะดื่มเหล้ากับเพื่อนระหว่างทางแวะเติมน้ำมันค่ะ
ก่อนจะถึงจุดเกิดเหตุก็เป็นจังหวะเดียวกันกับน้องนิน่าขี่รถจักรยานยนต์ไปเติมน้ำมันพอดี
นายประถมหรือบังหมัดคนนี้บอกว่าหันไปเห็นน้องนิน่า
เห็นว่าน้องรูปร่างดีหน้าตาดีก็เลยเกิดอารมณ์ทางเพศ
เห็นปุ๊บตั้งใจจะไปข่มขืนเขาเลยค่ะวางแผนเลยค่ะ
คือรอให้รถจักรยานยนต์ของน้องนิน่าเนี่ยขี่ออกจากปั๊มน้ำมันไป
ตัวเองก็ขับรถเก๋งตามหลังไปครับพอไปถึงจุดเกิดเหตุ
เส้นทางตรงนั้นอย่างที่คนในพื้นที่บอกจริงคุณผู้ชมมันมืด
ไม่มีไฟรถไม่มีเลยรถน้อยมากสบโอกาสขับรถเก๋งของตัวเอง
เบียดรถจักรยานยนต์ของน้องนิน่าจนรถของน้องตกลงไปที่ร่องกลางถนน
หลังจากนั้นปรีไปหาน้องเลยค่ะคือน้องรถล้มแล้วน้องก็นอนอยู่ใช่ไหมคะ
ปรีไปหาน้องสิ่งแรกที่ทำคือต่อยท้องน้องไปสามครั้ง
ไปถึงตัวน้องปุ๊บต่อยท้องชกท้องก่อนเลย หลังจากนั้นข่มขืนน้องนะคะ
สำเร็จความไคร้ แล้วก็กลับไปเอาเหล็กที่ใช้สำหรับเปลี่ยนล้อรถ
มาทุบเขาที่หัวน้องอะค่ะคือฟาดเข้าไปที่หน้าด้านขวาที่หายปลาร้าด้านซ้าย
ทุบเข้าไปเนี่ยโอ้โห ห้าหกครั้งนะ จนน้องเสียชีวิตนะคะ
หลังจากนั้นถอดเสื้อแจ็คเก็ตของน้องที่เป็นเสื้อแจ็คเก็ตมีฮูตคลุมศีรษะค่ะ
เอาเสื้อของน้องมาเช็ดน้ำอสุจิของตัวเองแล้วก็อ้างว่ากลัวความผิด
ดูสิ่งที่ทำไปสิคะพอทำไปจนเสร็จจนน้องเขาเสียชีวิตแล้วเนี่ย
อ้างว่ากลัวความผิด ก็เลยจัดฉากเอารถจักรยานยนต์ของน้องที่ล้มอยู่เนี่ย
ทับร่างของน้องนิน่าเอาไว้ ทับเอาไว้ที่บริเวณใบหน้าลำตัวท่อนบนอะนะ
อำพลางศพให้ดูเป็นเหมือนอุบัติเหตุ ตอนแรกคนก็นึกว่าเป็นอุบัติเหตุ
แต่สุดท้ายเนี่ยตำรวจก็ทำงานไวทำงานเก่งว่ามันไม่ใช่
ผู้บังคับการตำรวจภูทรภาคเก้าบอกว่าตำรวจเนี่ย
พิรุธหลายอย่างจริงคุณผู้ชมอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้น
คือหนึ่งคือเงินของน้องที่เป็นเงินสดที่ พกติดตัวอยู่มันหาย ไป ลดครึ่งบาดแผล
แจ็คเก็ตของน้องที่น้องใส่มันหายไป
แล้วลักษณะ ของ รถล้มกับรอยถลายข้าง ทางรอย ย่าเนี่ย มันดูแปลกมากใบหน้าบิด เบี้ยวไหปลาร้า ด้านซ้ายมีรอยยุบ นะครับ
นี่แหละ ค่ะพิ รุธเยอะ นำมาซึ่ง การจับ คนร้ายได้ เนี่ยค่ะ ส่วน เสื้อผ้าเนี่ย ผู้ตายยังใส่อย่างเรียบร้อยนะครับยังติดกระดุมรูดซิปอย่างเรียบร้อยใครแจรถหายไป เมื่อยกรถขึ้นบาดแผลที่พบในตัวคนตาย
อย่างรุนแรง ใบหน้าบิดเบี้ยว ไหปลาร้าด้านซ้ายมีรอยบุบยุบ นะครับส่วนเสื้อผ้าเนี่ยผู้ตายยังใส่อย่างเรียบร้อยนะครับยังติดกระดุมรูดซิปอย่างเรียบร้อย
คล้ายกับว่าประสงค์ที่จะทำให้เห็นว่าเป็นอุบัติเหตุ
สิ่งที่เราเจอต่อมาคือเสื้อฮูตสีแดง
ซึ่ง แฟนของคนตาย แจ้งว่าได้ใส่ออกมาด้วยเนี่ยหายไป
กระเป๋าสะพายหายไปนะครับตัดจุดตรงนั้นเนี่ยมาประกอบกับการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด
ที่ท่านผู้จัดการท่านบอกแล้วเราก็พบพิรุธหลายประการ
จนกระทั่ง นำไปสู่การเข้าพิสูจน์ทราบตัวคนร้ายนะครับ
นี่นะคะพิรุธหลายอย่างแล้วสุดท้ายก็จับตัวคนร้ายได้
บังหมัดคนนี้นะคะใช้เวลาเพียงแค่ยี่สิบหกชั่วโมง
ตำรวจก็สามารถควบคุมตัวคนร้ายได้
แต่ทีนี้ค่ะพอคนร้ายก่อเหตุเสร็จแล้วนะคะ
คนร้ายเองเนี่ยขับรถกลับบ้านที่จังหวัดพัทธลุง
แล้วทิ้งเสื้อผ้าของน้องที่เอาไปเช็ดคราบอสุจิเนี่ยค่ะ
เอาไว้ในเขตตำบลคูหาใต้อำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลา
แต่ตำรวจบอกว่าตรวจยึดของกลางเอาไว้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ
และเบาะแสสำคัญอย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไป
ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้ภาพในปั๊มน้ำมัน
คือมันชัดมากคือต้องบอกว่าตำรวจไล่แบบนี้นะคะ
คือจุดแรกเนี่ยคือพบศพน้อง
แล้วไปเจอรองเท้าแตะของใครก็ไม่รู้อยู่แถวนั้น
แล้วก็ไล่ดูค่อยย้อนมาค่ะไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ปั๊มน้ำมันตรงนี้แหละ
เห็นนายประถมหรือว่าบังหมัดคนนี้แหละ
ลงจากรถแล้วก็เดินขึ้นรถแล้วเห็นรองเท้าว่ามันเหมือนกันเลย

แล้วก็ประติดประต่อช่วงจังหวะเวลาอย่างที่คุณภาคภูมิเล่า
นำมาซึ่งการจับคนร้ายไปเทียบเวลากันลักษณะแบบนี้นะคะ
สุดท้ายก็จับคนร้ายได้ในที่สุด
แล้วจากการตรวจสอบประวัติของคนร้ายนะคุณผู้ชม
โอ้โหเรื่องนี้คนพูดถึงกันเยอะมาก
นายประถมเอียดขาววัยสี่สิบเก้าคนนี้
ก่อนจะมาก่อเหตุฆ่าข่มขืนชิงทรัพย์น้องนิน่า

คดีพรากผู้เยาว์อายุสิบห้าปีเพื่อการอนาจารย์นะคะ

แต่คุณผู้ชมดูโทษนะจำคุกไปปีนึงรอลงอาญา

เนี่ยดูสิ โอ้โหแล้วพอออกมาก็มาก่อเหตุกับน้องนิน่า
นี่ก็เกือบยี่สิบปี
แล้วหลายคนเลยตั้งข้อสังเกตว่า

คนร้ายที่ก่อเหตุในคดีทางเพศเนี่ยพอติดคุกออกมา
ไม่รู้ทำไมแหละก่อเหตุซ้ำอยู่บ่อย

ตำรวจแจ้งข้อหานายประถมคนนี้นะคะ
ข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย
และเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ทรัพย์ในเวลากลางคืนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิด
หรือพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นการจับกลุ่มหรือรับของโจร
ฆ่าผู้อื่นเพื่อปกปิดความผิดของตน
หรือเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญาในความผิดอื่นที่ตนกระทำไว้
อันนี้คือชื่อข้อหานะคะอาจจะยาวนิดนึงไม่เป็นไรแต่ว่าข้อหานักแหละ
ซึ่งการจับกลุ่มผู้ต้องหาเนี้ยตำรวจชุดสืบสวนใช้เวลาวันเดียวนะคะ
คือถ้าเกิดเอาเป็นชั่วโมงก็คือยี่สิบหกชั่วโมงจับคนร้ายได้
เราก็คุยกันมา หลายคนหลายคดีนะฮะคือส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเขาคิดว่า
เข้าไปในเรือนจำไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องกลัวหรือเปล่าใช่ไหม
เพราะว่าเข้าไปก็เหมือนกับกลับเข้าไปเจอสถานที่ที่เคยเข้าไปอยู่มาแล้ว
ก็ไม่ได้มีอะไรรุนแรงมากไปกว่านี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า

ท่านผู้ชมครับความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับน้องนิน่านะครับ
วันนี้ครอบครัวได้รับศพของน้องจากโรงพยาบาลสงขลานครินนะฮะ
หลังจากที่ตรวจพิสูจน์เรียบร้อยแล้วนะครับ
วันนี้ได้รับศพของน้องมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดป่ายางนะครับ
ในพื้นที่หมู่บ้านของน้องนิน่านะครับ
ก็แน่นอนนะฮะว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
พ่อแม่ครอบครัวนะครับ

วันนี้มาร่วมพิธีรดน้ำศพกัน คุณแม่ก็ร
ขึ้น ในพิธีรดน้ำศพของน้องนิน่าวันนี้นะครับ
มีคุณครูมีเพื่อนที่โรงเรียนมาร่วมงานด้วยนะครับ
เพื่อนก็ร่วมกันร้องเพลง
เพื่อแสดงความอาลัยให้กับน้องนิน่าด้วย นะฮะ
วันนี้เพื่อนร้องสองเพลงนะฮะ

มีเพลงอยู่ตรงนี้ของพงศิษย์คัมภีร์
แล้วก็เพลงฉันจะมีเธออยู่ของสิงโตนำโชค
แล้วไม่มีหวนกลับ
แม้เวลาที่เราอยู่ตรงนี้ก่อน

ก็ต้องจากเธอก็รู้
ก็คงทำใจได้ยาก
ในเวลาที่เรา
อยู่ตรงนี้ก่อนดวงตะวันจะ

ก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไป
ทางญาติญาติทางครอบครัวจะตั้งบำเพ็ญกุศลศพน้องนิน่า
หลังจากนั้นจะมีพิธีชาปนกิจศพพระรหัสสบดีที่สี่

คุณผู้ชมเดี๋ยวย้อนนิดเดียวนะคะช่วงที่ตำรวจไปจับกลุ่มตัว
บังหมัดผู้ต้องหานะคะไปจับที่บ้านเพราะว่าหลังก่อเหตุเสร็จเนี่ย
บังหมัดก็ขับรถกลับไปที่บ้านในพื้นที่หมู่หกตำบลคลองทรายขาวอำเภอกงหราจังหวัดพัทธลุง
แล้วตอนไปจับเนี่ยนะคุณผู้ชมบังหมัดอยู่กับภรรยาและอยู่กับลูกสามคน
บังหมัดเองก็มีลูกสาวนะคุณผู้ชมลูกสามคนเนี่ยเป็นผู้ชายสองเป็นผู้หญิงหนึ่ง
ถ้าฟังข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่ที่เล่าให้ฟังแล้วก็ที่ พูดใน ที่ทีมข่าวของเราไปคุยเนี่ย จาก ใจ ยังไม่เอาใช่ไหม
น้องนิน่าผู้เสียชีวิตอายุสิบห้าใช่ไหมที่บังหมัดไปข่มขืนแล้วฆ่าลูกสาวบังหมัดเนี่ยอายุสิบเจ็ด
ก็เหมือนที่ชาวบ้านเขาว่า อายุไล่เลี่ยกันไปข่มขืนแล้วฆ่าเด็กผู้หญิงที่อายุไล่เลี่ยกันกับลูกสาวตัวเอง
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่แสดงหมายแล้วก็ควบคุมตัวนำตัวไปสอบสวนสุดท้ายบังหมัดก็รับสารภาพ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังนี้อีกรอบหนึ่งไปคุยกับครอบครัวของบังหมัด ไปเจอภรรยานะคะ ครับ
ภรรยาก็เล่าให้ฟังว่าบังหมัดสามีเนี่ยมีอาชีพขับรถบรรทุก นานๆจะกลับมาบ้านครั้งหนึ่ง
ภรรยาบอกว่า จนถึงตอนนี้ไม่อยากจะเชื่อว่าสามีเป็นคนทำ สามีเป็นคนดี รักครอบครัวรักลูกมาก อืม
ตอนที่ตำรวจบุกมาจับสามีก็พยายามจะถามว่าสามีเธอไปทำอะไร ตำรวจไม่บอก บอกแค่ว่าให้ไปคุยกันที่โรงพัก
สักพัก ตำรวจก็คุมตัวกลับมาที่บ้าน มาถาม มาถามว่าเสื้อผ้าที่สามีเธอใส่เนี่ยอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
เธอก็งงว่าเอ๊ะตกลงสามีเธอไปทำอะไรกันแน่ นี่นะคะแต่สุดท้ายตำรวจบอกว่าคือหลักฐานมันชัดมากจริง ครับ
ทั้งเสื้อผ้าที่ใส่ในวันก่อเหตุทั้งของกลางที่เป็นอาวุธที่ทำร้ายน้องนิน่าจนเสียชีวิต
เงินของน้องทั้งเสื้อของน้องก็อยู่ที่ตัวบังหมัดนี่แหละ
แต่ภรรยาของบังหมัดก็บอกว่าครอบครัวลำบากเลยสามีไม่อยู่ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงลูกๆต่อไปยังไงค่ะ
เป็นยังไงแต่เขาตกเป็นผู้ต้องหาคดีนี้แล้วเขาก็รับสารภาพว่าเขาก่อเหตุจริงจริง
คืออยู่ที่บ้านอาจจะอย่างหนึ่งก็ได้ อ่าใช่เราก็ไม่รู้อะนะ
ประวัติคดีก็มีอยู่แต่ว่าเขารับสารภาพเองนะฮะ ใช่

เอาล่ะทางครอบครัวนี้ก็คงลำบากอะใช่ไหม
สามีพ่อผู้นำครอบครัวไม่อยู่

แต่อีกทางครอบครัวเนี่ยลูกสาวเขาตายนะ

ลูกสาวเขาตายถูกทำร้ายอย่างโหดเยี่ยมเลยนะฮะ
และชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ใกล้กับบ้านของบังหมัดเนี่ยนะ

เขาเล่าให้ฟังบอกว่าคือบังหมัดเองเนี่ยเป็นคนที่อำเภอกงหราตั้งแต่เกิด
ไม่เคยมีปัญหากับใครเจอชาวบ้านทักทายยิ้มแย้ม
ก่อนหน้านี้ไปทำงานที่บางสะพานที่ประจวบคิริขัน
พอช่วงโควิดสิบเก้าก็ไปทำงานรับส่งของที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา

แต่คุณผู้ชมดูนะคะว่าคนที่ชาวบ้านในพื้นที่
คนในครอบครัวบอกว่าเป็นคนดี ยิ้มแย้มทักทายนิสัยดี
ดูแลครอบครัวดี แต่ใครจะไปคิดเนี่ยมาก่อคดีโหดเยี่ยมแบบนี้
มันก็อาจจะคล้ายกับเวลา เด็กวัยรุ่นไปตีไปต่อยไปทำร้ายกันนะนะ
บางทีพ่อกับแม่ก็บอกเอ้าลูกอยู่ที่บ้านก็ดูเป็นคนดีนี่ ใช่
ก็เนี่ยบางทีคือเรารู้หน้าไม่รู้ใจนะ
เราเห็นกันอยู่ในพื้นที่ชาวบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงยิ้ม
ทักทายดีแต่อยู่ดีโอ้โหก่อเหตุแบบนี้ได้อะ

ว่าควรจะถึงขั้นสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตแล้วหรือยังหรือว่ายังไงนะฮะ
คือคดีของน้องนิน่าเนี่ยแน่นอนว่าโทษหนัก
สุดเนี่ยมันไปถึงประหารชีวิตแต่ว่ามันเป็นกรณีฆ่า ใช่
เนื่องจากคดีนี้เนี่ยคนร้ายเนี่ยทั้งข่มขืน
แล้วก็ทำร้ายแล้วก็ฆ่าเขานะครับ
แต่เรื่องของการคมขืนก็ให้โทษแบบหนักสุด
จนคนหวาดกลัวไม่ต้องทำอีกแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ

วันนี้เราไปคุยกับคุณบุ๋มปนัดดานะฮะ
คุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะครับนี่ฮะซึ่งเป็นพิธีกรดาราชื่อดังนะครับ
เป็นอดีตนางสาวไทยเป็นประธานองค์กรทำความดีนะครับ
วันนี้คุณบุ๋มเนี่ยบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่าเห็นข่าวน้องนิน่าแล้วล่ะนะ
ข่าวที่เกิดขึ้นกับน้องนิน่าเด็กวัยสิบห้าขวบเด็กสาววัยสิบห้าที่สงขลาเนี่ย
ทันทีที่รู้ข่าวนี้เธอบอกว่าเธออ่านข่าวทั้งน้ำตานะฮะ
ไม่เข้าใจว่าทำไมพฤติกรรมของผู้ต้องหาถึงเฮี่ยมโหดได้ขนาดนี้
ใจคอยังเหลือความเป็นมนุษย์อยู่บ้างหรือไม่
หากเป็นไปได้อยากให้ผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับหรือจะคดีไหนก็แล้ว
แต่ที่ก่อเหตุข่มขืนแบบนี้ ควรได้รับโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต
ตั้งแต่โมเดลลิ่งหื่นคนนั้นจากนั้นก็ต่อกันด้วยเอ่อที่มีคุณครูนะคะคุณครูพยายามจะเอาปืนชักปืนมาหน้าเสาธงเพราะว่ามี ความสัมพันธ์กับเด็กมสามหูยเอางี้อ่านแล้วแบบน้ำตารื้นเลยอะ คือจะบอกว่าเพื่อข่มขืนอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ถูกต้องคุณต้องการจะข่มขืนใครสักคนหนึ่งที่อยากเห็นข้างทางแล้วอยากจะข่มขืนเอารถ
คนเขาได้เลยเหรอ นี่ โลกมันโอ้โหมันโหดร้ายไปถึงไหนแล้ว
แล้วคือข่มขืนเขาขโมยของเขายังไม่พอ
เอาเหล็กเนี่ยไปตีหัวเขาอีกแล้วเอามอเตอร์ไซค์ทุ่มทับเขาอีกเนี่ย

ประชาธรรมกันแบบจะอยากจะทำอย่างนั้นไม่แปลกใจเลย
เป็นเราเราถ้าอยู่ตรงแถวนั้นดิฉันก็จะไปอะ

คือต้องคนนั้นใจเฮี่ยมขนาดไหนบอกเลยนะ
เคสที่ทำได้ขนาดนี้ ประหารเถอะ
ความคิดเห็นพี่บุ๋มก็คืออยากให้ประหารชีวิต

ข้าวที่เลี้ยงในคุกเงินภาษีประชาชนไหม
ฉันก็ไม่ต้องการเอาเงินฉันไปเลี้ยงคนอย่างนี้ป่ะ เรื่องนี้สะเทือนใจเลยฮะสะเทือนใจผู้คนเหลือเกินเรื่องนี้ นะคะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาเยอะมากทั้งในเพจของไทยรัฐนิวโชว์ทั้งหน้าจอทีวีนะคะ คุณผู้ชมมาดูเหตุ ครับ